คุณผู้ชมฮะช่วงนี้ไข่มันล้นตลาด
พอเอาไปวางขายตามแผงคนไม่ค่อยมาซื้อ

ขายได้จริงถ้าได้กำไรแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของไข่ทั้งหมด
อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขายแบบเท่าทุนหรือไม่ก็ขายทิ้งเลย
แล้วตอนนี้มันมีกลุ่มมิจฉาชีพนะฮะเอาข่าว
เอาไข่เก่าไข่เน่าไปตระเวนขายในชุมชน
ตระเวนขายในชุมชนขายฟองละแค่บาทกว่า
แผงหนึ่งสามสิบฟองเนี่ยคุณผู้ชม
เขาขายแบบสองแผงเลยนะสองแผงร้อยแบบนี้

ถูกมากฮะบาทกว่าเท่านั้นเองนะฮะจาก
ฟองละสามบาทกว่าแต่พอตอกออกมาแล้วเป็นแบบนี้

เออตอกออกมาแล้วเป็นแบบนี้จริงนะฮะ
ดังนั้นต้องระวังเลยเตือนคุณผู้ชมไว้เลย
ระวังไข่เก่าไข่เน่าไข่เสียนะครับ
เพราะว่าผู้สิทธิ์ข่าวของเรานอกจากลงสำรวจ
ราคาขายไข่ที่ร้านจุธามาศค้าไข่
ตั้งอยู่ที่หลังตลาดศูนย์การค้าตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
เพราะว่าราคาไข่ที่วางขายหน้าร้านขนาดเบอร์จัมโบ้นะคุณฮะ
แผงละ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทนะฮะเบอร์ศูนย์เนี่ยนะฮะ แผงละ หนึ่งร้อยสิบห้า บาทนะครับ
เบอร์สองแผงละหนึ่งร้อยบาทแล้วก็เบอร์สามแผงละแปดสิบห้าบาท
เบอร์สี่ลูกเล็กลงหน่อยแผงละเจ็ดสิบห้าบาทนะฮะ
ส่วนราคาถูกสุดก็คือไข่ไก่เบอร์เล็กสุดเลย
แผงละหกสิบห้าบาทแผงหนึ่งมีสามสิบฟอง
ใช่ค่ะก็เท่ากับลูกละสองบาทกว่านะ

ถูกต้องทีนี้เราก็เลยถามไงถามพี่จุธามาศ
ว่าเนี่ยมันมีข่าวเรื่องไข่ล้นตลาด
แล้วก็เอามาเร่ขายเขาขายกันสองแผงร้อย
คือแปลว่าหกสิบใบหกสิบฟองเนี่ยหนึ่งร้อยบาท
พี่จุธามาศบอกแบบนี้โอ๊ยพวกนั้นน่ะ
เป็นไข่ที่ไม่มีคุณภาพไข่หมดอายุแล้วแหละ
ซื้อไประวังนะน้องเดี๋ยวจะเจอไข่เน่าเอา
แล้วทำไมถึงขายถูกได้เพราะอะไร
ฟาร์มใหญ่เนี่ยนะเขานำไข่ในห้องเย็นออกมาเทขายในราคาถูก
ช่วงนี้แม่ไก่ออกไข่มาเยอะคุณ
แล้วเขาก็ต้องเอาไข่ที่แช่ในห้องเย็นออกมาขายก่อน
เพราะว่าเขาจะอะไรเอาไข่ที่แม่ไก่เพิ่งออกมาใหม่เนี่ยนะ
แช่ในห้องเย็นต่อไงแล้วทีนี้ไข่ในห้องเย็นเนี่ย

พอมาเจอข้างนอกอากาศบ้านเรามันลบไหมล่ะ
มันอากาศร้อนจะตายไม่กี่วันมันก็เสียแล้วนะคะ

จริงราคาไข่ช่วงนี้ขยับขึ้น

แล้วจะไปขายในราคาที่มันถูกกว่าต้นทุน

พี่จุธามาศบอกว่ามันไม่จริง
คือเอาไปหลอกชาวบ้านนะโดยเฉพาะรถเร่ที่ไปถึงในชุมชนนะ
บางทีนะบอกว่าไข่ตกฟองละบาทกว่าเอง

ที่สุดเท่าที่มีมาแล้วถูกมากเลยนะจ๊ะ

แต่พอตอกออกมาไข่แดงกลายเป็นไข่ดำนะครับ
คุณผู้ชมฮะนี่วันนี้
ผมท้าทายคุณผู้ชมให้เดินไปที่ตู้เย็น
ไข่แช่ไว้อยู่บ้างหรือเปล่า

เตรียมนี่เตรียมถ้วยน้ำแบบนี้ไว้
เพื่อที่จะมาพิสูจน์ไข่กัน

ข้างบนนี้ที่นั่งอยู่ตั้งอยู่ข้างหน้าเรา

ไข่ที่แบบกลางแล้วก็ไข่ที่แบบเก่าแล้ว

เขาบอกวิธีการที่จะสังเกตไข่
ว่าไข่ไหนไข่ใหม่ไข่เสียไข่เน่าได้
มีสักสี่วิธีที่สำคัญบอกคุณผู้ชมไว้แบบนี้ก่อน
หนึ่งก็คือเรื่องของการนำไข่ไปลอยน้ำ

ใช่ค่ะ นำไข่ไปลอยน้ำ
นี่ถ้าไข่ลอยบนผิวน้ำ

โยนทิ้งถังขยะได้เลยเดี๋ยวทำให้ดู
ถ้าเกิดว่าไข่ดีไข่ใหม่ต้องจมนะ
ต้องจมน้ำฮะวิธีที่สองก็คือ

บางคนจะคิดว่าเฮ้ยไข่มันจะต้องผิวเรียบลื่นสวยใช่ไหม
แต่คุณผู้ชมฟังนะถ้าเรียบลื่นสวย
อันนั้นน่ะคือไข่เก่าไข่เน่า
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นไข่ใหม่จริงผิวต้องมีความหยาบ

เดี๋ยวจะบอกเหตุผลให้ฟังทำไมผิวต้องหยาบ
วิธีที่สามคือลองวัดน้ำหนักของไข่ดู

น้ำหนักน้อยแสดงว่าไข่เก่าหรือไข่เสีย

อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะระวังไข่มันจะแตกเหมือนกันนะ
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเขย่าแล้วมันไม่มีเสียงกระฉอกเลย

แต่ถ้าเกิดเขย่าแล้วได้ยินพวกแบบน้ำอยู่ข้างในอันนั้นไข่เก่า

เอาล่ะมาพิสูจน์กันครับคุณผู้ชมฮะ

เรื่องของการจมน้ำนะฮะ

ผมเพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นเมื่อเช้านี้
ดูซิเมื่อกี้บอกว่าถ้าจมน้ำคือไข่ดีใช่ไหม
ใช่ อะ ลองดู เอาเลยไหม นี่ฮะดูนะฮะจมไหมฮะ

คุณผู้ชมอีกสักฟองหนึ่งผมไปซื้อที่แผงมา
เขาบอกไข่เนี่ยเพิ่งมาได้วันเดียวเองจมไหม
ลองดู จมอ่า
ผิวสัมผัสล่ะคุณ คุณสัมผัสให้ ดูเลยผิวสัมผัสคืออย่างที่บอกค่ะ
อย่างอันนี้คุณผู้ชมถ้าอันนี้เป็นไข่ที่แบบไข่ใหม่นะ
ครับ อือฮึ ผิวสัมผัสอะมันจะค่อนข้างมีความแบบ ขรุขระคุณผู้ชมเห็น
ใช่ต้องขุขะแบบนี้เขาบอกว่าแม่ไก่เวลาออกไข่มา
จะมีสารเหนียวเคลือบรูพลุนเอาไว้เคลือบเปลือกเอาไว้ป้องกันจุลินทรีย์
ดังนั้นผิวมันจะขุขะแต่ถ้าผิวมันลื่นมันเรียบอันนั้นไม่ดีแล้วนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ไข่เก่าแล้วเริ่มจะเสียแล้วนะ อ่านี่นะวิธีดูทั้งเปลือกไข่แล้วก็ดูไข่จมน้ำ ใช่
แล้วคุณผู้ชมผมมีไข่เสียไข่เน่าให้ดูด้วย
แม่ค้าเตือนบอกว่าอย่าให้ไข่นี้แตกในสตูดิโอเด็ดขาด
อย่างที่คุณผู้ชมเคยได้ยินคำว่าแก๊สไข่เน่านี่แหละค่ะมันจะเหม็นมากมันเหม็นมาก
ถือด้วยความระมัดระวังคุณดูนะ ถ้าไข่เสียไข่เน่า อ่ามันจะลอย
ลอยต้องลอยใช่ไหมอะ ลอยไหมฮะลอยน้ำอีกฟองหนึ่งก็ได้

ดูผิวมันเรียบเห็นไหม เรียบแล้วลื่นแล้วด้วย
คุณผู้ชมลอยไหมลอยน้ำ
ลอยน้ำเพราะมันเริ่มเสียมันมีอากาศแล้วมันมีแก๊สอยู่ในนั้นแล้ว
ใช่ค่ะนี่แหละเป็นวิธีการทดสอบไข่เอามาบอกคุณผู้ชม

เพราะมันมีอายุของมันคือควรจะทานภายในยี่สิบแปดวัน
เกินกว่านั้นนี่คือก็กลายเป็นไข่เก่าไข่เน่าไข่เสีย
บางคนบอกว่าเรื่องใกล้ตัวแต่เราก็ลืมนะ

เพราะบางคนบอกต้องตอกเท่านั้นเหรอถึงจะรู้

ถ้าพ่อค้าแม่ค้ามาขายแบบนี้นะ

ส่วนการเก็บรักษานะคุณเก็บไข่ไว้ในอุณหภูมิที่ต่ำกว่า ยี่สิบ องศาเซลเซียสนะฮะและอย่าลืมว่าถ้า ยี่สิบแปด วันปุ๊บโอ้โหลองเอามาพิสูจน์
นะฮะถ้ามันเน่าแล้วมันอะไรแล้วก็อย่าไปเสียดายโยนทิ้งถังขยะไปซะตอนนี้เรื่องของไข่เน่าไข่เสียเนี่ยอารวาสแล้วในการที่เอาออกไปขายออกไปหลอกชาวบ้านนะฮะ
ใช่ค่ะเอามาให้ทดสอบให้คุณผู้ชมได้ดูกันแบบนี้